ความคืบหน้าหลังจากสาว สิบแปด ปีหายไป สี่ วัน
สุดท้ายกลายเป็นศพถูกเผาอยู่ที่ป่าข้างทาง
แล้วก็สามีนั้นตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นแพ้รับบาปของคดีนี้
แต่ว่าครอบครัวของฝ่ายหญิงก็มั่นใจว่าฝ่ายชายเป็นคนทำ

บอกว่าไม่ให้ไปแจ้งความว่าลูกสาวหายไปด้วยนะครับ
หลังจากไปพบโครงกระดูกมนุษย์และจักรยานยนต์ถูกเผาอยู่ที่ป่าข้างทางริมถนนสายศรีพวนทองบ้านควนราชาที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
แล้วย้ายมาอยู่ด้วยกันที่อำเภอช้างซ้ายทำอาชีพรับซื้อน้ำยางสด
หลังจากนางสาวจริญญาหายตัวไปทางญาติก็พยายามสอบถามไปที่ฝ่ายสามี
โดยอ้างว่าสิบโมงเช้าของวันที่สิบสามพฤษภาคม
ขณะกำลังไปรับซื้อน้ำยางนางสาวจริญญาได้ขอตัวกลับบ้านไปปัสสาวะ
หลังจากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย
แล้วนายสรายุทธ์นั้นก็ไม่เคยออกตามหาแล้วก็ห้ามญาติไม่ให้ไปแจ้งความคนหายด้วย
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับพันธุ์ตำรวจเอกวิรุณสุวรรณวงศ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกสมบัติฉ่ำแสงผู้กำกับการสพกาญจนดิต
ก็ประสานเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่บ้านของนายสรายุทธ์
จากนั้นลงไปจุดที่พบศพเพื่อไปหาร่องรอยของดีเอนเอแฝง
ก่อนที่จะนำตัวของนายสดายุทธ์แล้วก็น้องชาย
ซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันที่ถูกเผา
ทับร่างของนางสาวจริญญานั้นไปสอบปากคำ
ขณะที่นายสรายุทธ์นั้นเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
เขาตกเป็นแพ้รับบาปยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เขาเล่าว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนางสาวจริญญาบอกกับตนว่า
ขอกลับบ้านก่อนจะไปเข้าห้องน้ำซึ่งตนก็ให้ไป
เพราะทุกวันถ้าไม่เข้าห้องน้ำที่ร้านชำฝั่งตรงข้ามสวนยาง

แต่เมื่อเห็นว่าภรรยาไม่ได้กลับมาที่สวนยาง
ก็พยายามออกตามหาแต่ตอนนั้นเข้าใจว่า
ภรรยาอาจจะไปหาพ่อกับแม่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ก็เลยไม่ได้มีการตามหาเพิ่มเติม
ส่วนประเด็นที่ไม่ให้ทางครอบครัวไปแจ้งความ
เพราะว่าคิดว่านางสาวจริญญาอาจจะโกรธเคือง
และออกไปข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวคงจะกลับมา
กระทั่งวันอังคารที่สิบสี่พฤษภาคมทางญาติของภรรยาไปแจ้งความ
ตนก็เลยเริ่มผิดสังเกตแล้วก็ออกไปช่วยตามหา
นายสรายุทธ์ยังบอกได้ว่าหลังจากนี้ก็จะไปชี้แจงกับตำรวจ
กว่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ด้วยว่า
อาจจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์และอำพลางศพหรือไม่
เพราะสร้อยคอทองคำและแหวนทองหายไปด้วยนะครับ
เขาบอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำ แจ้งกับผมว่าจะไปเข้าห้องน้ำอย่างเดียว แต่ผมบอกว่าเออ ไปนะแล้วหลานของผมตาม
ไปด้วย หลานว่าป้าเดี๋ยว ขอตามไปด้วย ผมคอยผมนึกว่ากลับไปเยี่ยมญาติที่บ้าน ใช่ผมคิดอย่างนั้น
ตามหาตามหาตามหา
ทั้งพักพวกฝ่ายแม่เขาฝ่ายผม
ฝ่ายพ่อเขาหาทุกคน
เที่ยวหาหาไม่เจอ

อะไรแต่เราไม่ได้เป็นคนทำใช่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผมไม่รู้เลย
ผมเป็นเพศรับบาปอย่างเดียวเลยนี่ ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตคือนางจัญญาสัง
ก็ยอมรับส่วนตัวเชื่อว่านายสรายุทธ์นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกสาวเพราะว่าตลอดเวลาที่ลูกสาวหายตัวไป
ฝั่งสามีและครอบครัวฝั่งสามีไม่มีใครกระวนกระวาย
หรือกระตือรือร้นในการออกตามหาเลยสักนิดเดียว
แม้กระทั่งทางครอบครัวตนจะไปแจ้งความก็มาขอร้องว่าอย่าไปแจ้งความ
กระทั่งตนรู้สึกเอกใจจึงเดินทางไปแจ้งความคนหายตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม
คือครอบครัวของนางสาวจริญญาไปแจ้งความไว้สองครั้งนะครับ
อีกทั้งวันที่พบศพลูกสาวนายสรายุทธ์ก็ไม่มีท่าทางเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแม้แต่น้อย
ก็ทำมันช่วยมือทางทางแม่ทางแม่แม่พ่อเขานะทำเป็นไม่สนใจอะไม่ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันผิดปกติอะ แต่ว่าของเราไปอยู่กับเขาลูกให้ต่างคนแต่เขาก็ไม่แจ้งความ รถหน้าต่างคันเขาก็ไม่แจ้งมันเป็นพวกผิดปกติมันเพราะว่าผู้ชายขอร้องเขาว่าเขากอดเสียซักซี่เขาก็อายคนเขาอ้างนะเขาอ้างของเขา
เขาจะไม่มีอาการเสียใจเลยนะปกติหมากับน้องเขาจะไม่ทราบคนไงว่า
เมียให้จริงก็ต้อง ต้องตกใจได้เห็นศพเมียก็ต้อง คือต้องตกใจแหละ.
ก็ต้องคือวิ่งไปหาเมียนี่คือว่ามันไม่มีอาการอะไรเลยน้องเขาจะมั่นใจไม่มั่นใจ
ว่าด้วยแม้ว่าแม้ต้องมีคนไม่ทำคนเดียวไม่ได้ ไม่มั่นใจ

เป็นการตั้งข้อสังเกตของแม่นะนะฮะ
ทางนี้ทางพันธบรวจเอกสมบัติฉ่ำแสงผู้กำกับการสพกาญจนดิต
บอกว่าได้รับผลการตรวจจากแพทย์แล้ว
บอกว่านางสาวจริญญานั้นไม่ได้ตั้งคันตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
ด้านความคืบหน้าของคดีพนักงานสอบสวนก็มีการเชิญ
ฝั่งญาติของนายสดายุทธ์กับฝั่งผู้ตายมาทำการสอบประคำเพิ่มเติม
ตอนนี้ก็สอบไปสิบปากแล้วทุกคนก็ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดี
อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนยังคงให้น้ำหนักไปที่นายสรายุทธว่าเป็นผู้ก่อเหตุมากที่สุดเพราะว่าเขาอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย อีกทั้งการขับรถออกจากสวนยางช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
รยืนยันว่านายสรายุทธนั้นได้ย้อนกลับไปที่บ้านจริงตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่า ส่วนปมการฆาตกรรมครั้งนี้ตั้งไว้สองประเด็น เรื่องหึงหวง เพราะผู้ตายและสามีอายุห่างกันมาก

ทั้งคู่จึงทะเลาะกันบ่อยมีปากเสียงกันบ่อยกับเรื่องความหึงหวง
แล้วอีกหนึ่งเรื่องคือเป็นการจี้ชิงทรัพย
แต่ประเด็นมูลเหตุตำรวจให้น้ำหนักไปที่เรื่องหึงหวงมากกว่า